ภาพอีกหนึ่งเรื่องนะคะตำนานแห่งผู้ที่ยึดมั่นในความจงรักภักดี
ซื่อสัตว์รับผิดชอบต่อหน้าที่แม้ตัวจะต้องตายพันท้ายนรสิงห์ค่ะ
สร้างความประทับใจให้กับแฟนชาวไทยมาหลายรูปแบบนะคะ
ละครเวทีละครโทรทัศน์รวมไปถึงภาพยนตร์ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันแล้วนะคะ
เรื่องนี้สำหรับบทพระนิพลอิงประวัติศาสตร์ของพระเจ้าวรวงเธอ
พระองค์เจ้าพานุพันยุคลค่ะเรื่องพันท้ายนรสิงห์
ล่าสุดนะคะผู้กำกับชั้นครูท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลค่ะ
ได้นำบทพระนิพลมาดัดแปลงแล้วก็สร้างเป็นภาพยนตร์อีกครั้ง
โดยได้ผู้พันเบิร์ตพันโทวัญชนะสวัสดีนะคะ
มัดหมี่พิมดาวเต้ยพงศกรและนักแสดงมากฝีมืออีกมากมายค่ะ
มาร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เป็นตำนานกว่า เจ็ดสิบ ปีนั่นเองค่ะ
โดยในรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์เรื่องพันท้ายนรสิงห์นะคะ

ยกเว้นแต่นักแสดงสาวอย่างมัดหมี่พิมดาว
ซึ่งติดธุระอยู่ที่ต่างประเทศไม่ได้มาร่วมงาน

ในการถ่ายทอดเรื่องราวภาพยนตร์ให้คนไทยได้ชม

ไม่ได้คาดหวังว่าจะโกยเงินอย่างถล่มทลาย
แค่ขอให้คนไทยได้เข้ามาดูหนังที่เป็นประวัติศาสตร์ไทย
แล้วก็เป็นฝีมือคนไทยก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ เราตั้งใจทำให้มันดีก็มันก็ยากเท่ากันกับทุกเรื่องเหมือนกันนะครับคือเราต้องไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเองนะครับคือไม่งั้นเราก็ถามว่าเอ้ยเรา เราเรียกอะไรชมตัวเองหรือเปล่า ไปชมเองดีกว่าแล้วก็ตัดสินใจเอาเองเลยจะว่ายังไงก็ว่ากัน
ทุกอย่างเนื้อหาทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าเราเรียก แปลงความหมาย นะครับ คือเอามาตีความหมายใหม่ แล้วก็เอามาทำให้มันทันสมัยขึ้นนะครับ ยนต์เรื่องนี้เนี่ยจะได้เห็นความพลิกบทบาทแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตัวผมเองนะครับ ดีใจแล้วก็ภูมิใจครับที่ได้ร่วมงานกับท่านมุ้ย
ผมใหม่มาก ซึ่งเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมเลย ท่านมุ้ยก็เป็นครูคนแรกของผมด้วยเหมือนกันครับ ยังไงก็อยากให้คนไทยทุกคนได้
นักแสดงแต่ละคนนี้เหมาะสมกับบทจริงนะคะ

นั่นเอ งค่ะเหมาะมากๆเต้ยเองก็เป็นพันท้ายนรสิงห์นั่นเองค่ะ โดยพันท้ายนรสิงห์นะคะเป็นเรื่องราวที่ถ่ายทอดให้เห็นถึงผู้ที่เป็นแบบอย่างในการ โ ถอืม
ความซื่อสัตย์ถือความกล้าหาญนะคะแล้วก็นำมาซึ่งความจงรักภักดีค่ะรวมไปถึงถ่ายทอดมิตรภาพระหว่าง
ความรักความเสียสละของกษัตริย์ผู้ห้าวหาญและฆ่าแผ่นดินผู้สละได้แม้กระทั่งชีวิตเพื่อรักษาเกียรติให้กับกษัตริย์ของเขานะคะที่เขารักมากค่ะ
โดยบทสรุปเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามความยิ่งใหญ่ของภาพยนตร์เรื่อง
พันท้ายนรสิงห์ทุกโรงภาพยนตร์นั่นเองค่ะ
นี่พูดจากใจเลยนะว่าเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะไปดูมากเลย
ฟอร์มยักษ์เลยเนาะไม่น่าพลาดสำหรับคนไทย